ทีนี้มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท

ในมุมของการฟ้องร้องเนี่ยวันนี้ก็มีความคืบหน้า

กับทนายความไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ก็คือไปฟ้องคดีอาญาฟ้องหมวดจรูน
รับของโจรก็ตามกฎหมายผู้เสียหายสามารถฟ้องเองได้
เพราะว่าตำรวจเขาไม่สั่งฟ้องนะคะ
ทนายความของครูปรีชาก็บอกว่า
ทางศาลท่านนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่สี่มิถุนายนนี้
แล้วก็มีพยานยังคงยืนยันว่ามีพยานสำคัญ

เป็นพยานเดิมที่เขารู้เห็นตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว

ไม่ยอมออกสื่ออะไรเลยเดี๋ยวไปว่ากันในศาล ครับ
แต่ทีนี้เรื่องของคลิปมีอีกค่ะ
เหรอวันนี้คลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตามที่นัดหมายไงชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เนี่ยก็ประมาณสักห้าสิบสี่วินาทีนะคะ
ก็พูดพาดพิงหลายคนเหมือนกันนะคะ ครับ
มาดูกันหน่อยค่ะเนื้อหาคลิปเสียงล่าสุด

คุยกับคู่สนทนาคนนึง

อ้างถึงนายตำรวจยศร้อยเอก

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่สามสิบล้าน

คุณผู้ชมลองฟังดูและใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ

ขาวๆอะเห็นไหมขาวๆยังหน้าเด็กๆอยู่อะ
คนนี้แหละเป็นคนอัดเสียงไอ้

แล้วก็ให้เซ็นรับรับรับสารภาพ

และเอาผิดผู้การ
ผู้การนะผู้ไปวันนั้นผู้การผู้การเอ่อ
ซุเนี่ยไปพบป๊าป๊า
แล้วก็พูดเรื่องนี้เจ๊

มาก เออคือถ้าเกิด

แล้วก็ลูกน้องแกโดนบีบโดนบีบทุกอย่างเลย

ส่วนตัวฟ้าเองนะคะที่ยอมรับคลิปก่อนหน้านี้ว่าเป็นเสียงเขาเอง

ก็ติดต่อกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคุณภาคภูมิ
ติดต่อมาด้วยตัวเองเลย ใช่ติดต่อมาเองบอกว่ากวนหน่อยไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลางหน่อยได้ไหม ติดต่อมาเองเลยนะ
อยากจะขอโทษดรสุกิต อ๋อเลยครับไม่ขอโทษกันเอง
ก็ดรสุกิตไม่รับสายไง อ๋อเลยฝากเรา
คือดรสุกิตเขาบอกไม่คุยด้วยแล้วไง ฝากเราเป็นสื่อกลางอย่างนี้
แบบไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยได้ไหมเป็นสื่อกลางหน่อยได้ไหมอยากจะขอโทษ
ก็ยอมรับผิดล่ะว่าเสียงคลิปก่อนหน้านี้เป็นเสียงเธอ
แล้วก็พูดพาดพิงดรสุกิตภูลศรีเกษมด้วย
ฟ้าบอกว่าอยากเข้าไปกราบขอขมา
คลิปเสียงที่หลุดออกมามันเป็นการคุยเล่นกับเพื่อน
แล้วมันไปพาดพิงทำให้ดรเขาเสียหาย
อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เจตนาจริง
พยายามติดต่อดรสุกิตแต่ดรสุกิตไม่ตอบรับไม่รับสายเลยนะคะ
ความติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ฟ้าบอกก็รออย่างเดียว
หวังว่าดรสุกิจจะให้อภัย
ก็กราบขอโทษกราบขอโทษดรสุกิตอีกทีนึงนะคะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นคือจะให้ฟ้าขอโทษสักปีนึงก็ได้

มันเป็นการที่เอาออกมาโจมตีเราโดยเฉพาะ

มันก็พูดแต่เรื่องดี

ไอ้ที่ฟ้าพูดไปเนี่ยมันเหมือนสนุกปากขนองปากเพื่อน

มันมันเยอะคือมันพูดเยอะมาก
หลายเรื่องปนเปย์กันแต่ทีนี้ว่า
ผู้ใหญ่ที่เขาเป็นระดับอาจารย์
เราต้องมาได้ฟังอะไรอย่างนี้

กลับมาก็ยังหวังว่าท่านจะ

ก็อาจจะให้อภัยเรา

คือไม่มีฟ้าบริสุทธิ์ใจนะ
แล้วก็ณตอนนี้มันก็เหมือนตัวคนเดียว
ตอนนี้ไม่มีใครว่าจะมาให้ฟ้าทำนู่นทำนี่
ก็เนี่ยค่ะพยายามจะขอโทษนะคะ

แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราด้วยนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยวันนี้ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ปอท.

แต่ทนายแนะนำว่าให้ไปวันจันทร์ดีกว่า

ทนายแนะนำว่าให้ไปวันจันทร์ดีกว่า
หรือว่ากลัวติดวันหยุดสามวันเหรอ

แล้วก็บอกว่าจะนำกระเช้าไปให้กับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และผู้บังคับการปราบรามด้วยค่ะ
ขอขมาในสิ่งที่ทำล่วงเกินไป
หวังว่าทั้งสองท่านจะให้อภัย

หลังจากเรื่องราวเหล่านี้เสร็จสิ้นก็อยากจะบวชชีพราม

ฟ้าบอกว่าสิ่งที่ห่วงมากที่สุดคือลูกสาวค่ะ

บอกว่าตอนนี้ติดต่อลูกสาวไม่ได้มาเดือนนึงแล้ว

เธอเองก็อยากจะอธิบายความจริงให้ลูกรับรู้ว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเธอนั้นถูกกลั่นแกล้ง
เป็นธรรมดาแหละเพราะว่าลูกเรามันกำลังเริ่มเป็นสาวไง ใช่ ลูกมาบอกไหมว่าลูกถูกล้อยังไง บอกค่ะบอกตั้งแต่เริ่มเป็นข่าวตอนที่ยัง
ก็ ยิ่งยิ่งเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นนะฟ้าว่าคงจะ คงจะแบบ สงสารลูกอะคงจะโดนเยอะอะค่ะก็คือ ธรรมดาของแม่ก็อยากจะคุย

ข่าวที่มันออกมามันไม่ดีเลย

ที่เขาฟังเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเดียวเองคุยเล่นกัน
แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้อธิบายยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะเขาไม่รับสาย
แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราติดต่อเขาไม่ได้เลยเขาหายไปจากชีวิตเราเลยเนี่ย

ก็คงจะรอจนกว่าเขาจะเข้าใจอะค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่เธอก็เปิดเผยความในใจกับทีมข่าวของเรานะ
ก็พาดพิงไว้หลายคนด้วยนะครับ
แต่ที่สำคัญก็คือฝากไปถึงดรสุกิตภูลศรีเกษมเนี่ย
เราก็เลยไปถามดรสุกิตเลย
ว่าเมื่อนางสาวฟ้าเขาสำนึกผิดเขาอยากขอโทษแบบนี้เนี่ย
รสุกิตจะว่ายังไงในคลิปที่เรียกว่าป๊าป๊าเนี่ยนะครับ
ดรสุกิตยอมรับว่านางสาวฟ้าก็พยายามติดต่อมาตลอดนะครับ
โทรศัพท์ทั้งฝากข้อความเขาก็ไม่รับเลย

รับสายไม่ตอบกลับข้อความอะไรทั้งสิ้น
ยอมรับว่ายังโมโหอยู่นะฮะ
ตอนนี้ยังโมโหอยู่เพราะรับไม่ได้กับการกระทำของนางสาวฟ้า
ทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
เลยฝากบอกกับนางสาวฟ้าไปว่าหากจะมาขอโทษนะ
จะมาขอเข้ามาอะไรในตอนนี้อย่าดีกว่า

อันนี้ดรสุกิตบอกนะครับฟังเสียงดรสุกิตนะครับ
ก็ไลน์มาบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย
ก็ทำไปด้วยความขนองปากในหมู่เพื่อนฝูง
แล้วก็เขาจะขอโทษแล้วก็จะมาขอเข้ามา
แต่ผมยังโมโหอยู่อะ ก็สักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำไปเพื่ออะไร

น่าจะมีการ จ้าง ให้เขาทำ นะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคนเราจะพูดระยะเวลาพูดเนี่ย
มันเป็นชั่วโมง ถ้าสักสามนาทีห้านาทีเนี่ย
มันก็อาจจะ อาจจะเป็นการเรื่องว่า
เป็นการพูดโดยในกลุ่มเพื่อนฝูงนะ
แต่นี่พูดเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยมันไม่ใช่ล่ะ

ผมก็มองเห็นว่ามันไปทำไปเพื่ออะไร
ทั้งที่ผมเนี่ยก็มีบุญคุณกับเขาทุกอย่าง

ก็บอกพูดอะไรในสิ่งที่มันเป็นความจริง นะฮะ
ผมไม่ใช่เป็นที่ล้อเล่นของใคร
หรือไม่ใช่เป็นที่รองรับอารมณ์ใครนะฮะ
คุณศักดิ์แต่พูดให้มันพูดเรื่องจริงหน่อยนะ
ก็เป็นบทเรียนของเขาที่เขานองปากแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีไง
คนปากดีก็ต้องโดนอะนะ
ก็คือไม่เชื่อว่าคนนองปากเมาส์มอย
อืมก็คุยยาวเป็นชั่วโมง

มีใครจ้างมาอะไรหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าไม่ไว้ใจแล้วก็ไม่รู้ว่าเจตนาของผู้หญิงคนนี้ที่แท้จริงแล้วเนี่ย

กลัวโดนอัดเสียง เดี๋ยวจะหาว่าผมไป ไม่รู้ว่าไม่อยากจะพูดดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวนี้กลัวไปหมดแล้วเรื่องการอัดเสียงเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าตำรวจ หรือใครที่อัดเสียงบุคคลภายนอกแล้วมาเปิดเผยผิดกฎหมายทั้งนั้น นะฮะ
ตำรวจก็ไม่มีอำนาจนะฮะการอัดเสียงที่จะฟังได้ก็เกี่ยวกับคดีความมั่นคงเท่านั้น
ส่วนเรื่องคลิปเสียงต่างที่นางสาวฟ้าได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ

ดรสุขิตบอกว่าตอนนี้ก็ไปฟ้องไว้นะครับไปแจ้งความเอาผิดกับ โทรทัศน์ช่องหนึ่ง ที่สนพหลโยธินนะครับ
ตอนนี้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนะครับอันนี้กรณีเฉพาะคลิปเสียงนะ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีมันลุกลามบานปลายเป็นคดีข้างเคียงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะคุณภาคภูมิ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยนะคะพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ท่านก็เลยฝากดึงสติดึงสติจากคดีนี้หน่อยลองไปฟังดูค่ะ
หวยเนี่ยที่เป็นเก่าแก่โบร่ำโบราณเขาบอกหลงหวยจะไม่มีกระบวยล้างหน้า
หรือบางทีก็บอกว่ามือทำให้รวย หวยทำให้จน เหงื่อกับหวยอันไหนจะทำให้รวยไวกว่ากัน
นานจะมีข่าวว่าคนนั้นถูกคนนี้ถูก แล้วเดี๋ยวนี้ถูกแล้วยังวุ่นวายอีกนะ
ถูกแล้วยังมีฟ้องร้องกันอุตลุด
เดี๋ยวหวยหายเดี๋ยวคนนู้นคนนี้เอาไปอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด
เรื่องเกิดขึ้นตั้งจะเป็นปีแล้วเนี่ยยังไม่จบไอ้หวยสามสิบล้านนี้
เป็นเรื่องที่น่าเอือมละอาจนคนบางคนบอกข่าวนี้เมื่อไหร่มันจะจบสักทีนึง
เพราะฉะนั้นคนไทยเราเนี่ยเรารวยกันด้วยเหงื่อ
เหงื่อกับหวย เหงื่อแก้จน ได้ดีกว่าหวยแน่นอน
เพราะว่าถ้า หวยเนี่ย มันรวยกันจริงๆไอ้กองสลากอยู่ไม่ได้หรอก
กองสลากเอาเงินไปทำบุญเยอะแยะ เอาเงินไปบริจาคทำนู่นทำนี่เยอะ
แสดงว่าเขาได้จากประชาชนไปเยอะ
เพราะฉะนั้นประชาชนอย่าไปหลงไหลอะไรมากมาย
เขาบอกคนรวยเขาเล่นหุ้นคนจนน่ะเล่นหวย

แล้วติดแล้วอินกับมันมาก
บางคนเนี่ยถึงก็หมดเนื้อหมดตัวหมดบ้านหมดที่ดิน

เออจะเล่นนานสักครั้งหนึ่ง

เป็นคนที่เรียกอยากจะเรียกว่า

หวยใบเดียวซื้อมายังรักษาไม่อยู่

บวชแล้วถูกแล้วเนี่ย

มีพระรูปหนึ่งท่านแต่งไว้ก่อนบวชแล้วก็

ญาติมาลุมกันล้อมรอบกุฏิ

มีแล้ววุ่นวาย

แล้วบางคนนี่นะถูกหวยแล้วมีนิสัย

ที่ตาคลีอะ

เดือนกินเที่ยวเล่นติ๊บนักร้อง

มาถีบสามรถสามล้อต่อ

คึกขนอง กินเล่นเที่ยว

หมดทีละพันทีละร้อยห้าร้อย แป๊บเดียวหกเดือน เป็นเศรษฐีระยะสั้น
เพราะได้ง่ายก็ใช้คล่องใช้ง่ายไม่นึกถึงความเหน็ดเหนื่อยอะไร
มันสู้ทำมาหากินเนี่ย ก็นึกถึงว่าโอ้โหมันจะได้มันยาก
จะใช้จะอะไรก็ระมัดระวัง เอาละยังไงก็ขอให้คนไทย
กลับมาอยู่กับอาชีพสุจริต หากิน เรียกว่าหาชอบ
อย่าหาชั่วใช้ชั่วไม่ดีอะ ใช้เงินซื้อกันจนหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ย
แย่ แล้วก็ไปเที่ยวไปโกงไปลักไปขโมย มันผิด
ก็ขอให้มาหากินให้ถูกต้องชอบทำจะได้อยู่กันเป็นสุขสบาย
เจริญพร ค่ะ
นี่แหละฮะหลวงพ่อท่านก็ให้ข้อคิด
เอาธรรมะมาดึงสติกันหน่อยนะครับ
ก่อนจะซื้อก็ต้องมีสตินะคุณเขียนมาสอน
กลัวว่าจะกลายเป็นรวยระยะสั้นได้เงินมาง่ายก็ใช้ง่ายหมดเร็ว
ถูกมาแล้วนี่ก็ต้องมีสตินะไม่ใช่ได้เงินมาหมดเลยแป๊บเดียวนะครับ